ส่วนเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายแม่ชีที่วัดป่าหลังโรงเลื่อย
ในอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนะคะในช่วงวันมาคะที่ผ่านมา

ตอนนี้ตำรวจก็พยายามนะคะพยายามจะหาหลักฐาน
มาสนับสนุนข้อมูลว่าสรุปสุดท้ายแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากการถูกทำร้ายร่างกาย
หรือเป็นอุบัติเหตุ
ความคืบหน้าคดีที่แม่ชีพนิดาอูบทอง
อายุเจ็ดสิบสี่ปีถูกทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัส
ในวันพระใหญ่ก็คือวันมาคบูชาที่ผ่านมา
ล่าสุดชุดสืบสวนสพเมืองบุรีรำลงพื้นที่ไปสอบปากคำ
คนที่อยู่ในวัดผู้ที่อยู่ในวัด
พระสงฆ์มักคณายกแม่ค้าที่ขายของอยู่ในวัด
ผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม

บอกว่าไม่มีใครเห็นเหตุการณ์หรือว่าสิ่งผิดปกติอะไรเลยนะ
เพราะว่าไม่มีใครสังเกต
วันนั้นเป็นวันมาคบูชาคนมาทำบุญในวัดเยอะค่ะ
ประกอบกับแม่ชีเองปกติก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหน
ออกไปสูงสิงกับใครหรือว่าทำกิจกรรมร่วมกับวัดอยู่แล้ว
เพราะหลังจากที่แม่ชีทำเรื่องร้องเรียน
ให้ตรวจสอบการบริหารจัดการรายได้ของวัด

อาการของแม่ชีพนิดาตอนนี้นะคะ

เบื้องต้นให้การกับตำรวจได้บ้างแล้ว
ถูกทำร้ายร่างกายด้วยการใช้ของแข็งทุบที่ศีรษะ

ผู้กำกับการสพเมืองบุรีรำระบุว่าขณะนี้
ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
จากการถูกลอบทำร้ายหรืออุบัติเหตุ
ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปแล้วไปหาข้อมูลเชิงลึกค่ะ